คุณผู้ชมต่อเนื่องความปังของพ่อเอกชัยศรีวิชัยค่ะ
กับหนังสะพานรักสารสิน สองหนึ่งหนึ่งหก ค่ะ

และคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่านางเอกหนังเรื่องนี้นะคะ

ฟ้าลิขิตให้คว้าฟ้าลิขิตลิขิต
ฟ้าลิขิต อ่าใช่

เธอต้องมาเป็นนางเอกหนังเรื่องนี้ค่ะ
น้องฟ้าเนี่ยค่ะเล่าให้บันเทิงไทยรัฐฟังนะคะว่า

จากเด็กใต้นะคะจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ

ปากใต้ก็ร้องเพลงมายาวนานไม่เคยดังสักทีค่ะ
เธอก็ไปกราบไหว้ขอพรสิ่งต่างแต่ไม่เคยสำเร็จนะคะ
วันหนึ่งค่ะพ่อเอกมาเจอเข้าในงานร้องเพลงนี่แหละค่ะ

สักวันหนึ่งฉันจะปั้นให้เธอดัง

คือหนูไม่มีแววเลยว่าจะได้เล่นหนังเล่นละครกับเขา

น้องฟ้าผ่านการแคสติ้งเนี่ยกว่าจะมาเป็นนางเอกหนังเรื่องนี้
ฝ่าด่านมาแบบโอ้โหหลายคนมากอะ
คนจนได้เป็นนางเอกหนังสะพานรักสารสินค่ะ
โดยถึงแม้ว่าพ่อเอกชัยจะดุมาก
แต่น้องฟ้าก็สู้ตายนะคะแล้วก็ประกาศเลยค่ะ
หนูยังไม่ทิ้งงานเพลงค่ะยังร้องเพลง
ยังมีงานโชว์อยู่นะคะไม่เชื่อไปฟัง
เสียงเพราะๆของน้องฟ้าหน่อยค่ะ ละหนุ่ยจากปักใต้หลายปีเข้ามาอยู่กรุงศรีวิไลเลิศฟ้าทำงานแลกกับเงินเลี้ยงชีวาบริการเพิ่มพลังให้รถรา
คนเขาค้านนามว่าเป็นเด็กปั๊มน้ำมัน
หนูเป็นนักร้องเลยค่ะหนูไม่ได้เป็นนักแสดงเลยใช่
มันมีอยู่วันหนึ่งที่แบบพ่อไปดูหนูร้องเพลงที่สมาคมชาวปากใต้

สักวันนึงกูจะปั้นเด็กคนนี้ให้ได้

คือพ่อต้องการให้แบบเป๊ะคือ
ต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ เต็มที่เต็มที่ค่ะ อ่า อะเชอรี่
โชว์หน่อยค่ะเวอร์ชันใต้เด็กปั๊มน้ำมัน
ใต้ว่าพรือเอออย่าส่งมาเร็วๆมันแปลไม่ทันมันเปลี่ยนไม่ทันแจ็คเกอลีน จะเอาอะไรกับฉันอีก เออ แต่ว่าก็คือน้องน้องฟ้าเนี่ยคือมี

เรื่องหนึ่งที่เล่าสู่กันฟังได้ก็คือเรื่องการมู
คือน้องไปขอตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นครศรีธรรมราชเนี่ย
ขอว่าแบบให้มีชื่อเสียงสักทีเพราะว่าร้องเพลงมาสิบกว่าปีแล้วคนยังไม่รู้จักเลย
ปีนี้แหละต้องดังแล้วเป็นปีของน้องแล้ว

แนะนำเลยหนุนรามคำแหงเลย
ไปเลยหนุ่มใต้เพียบเลยผีบ้าวาพลื้อหล่อเพียบเลยนะ
หมายถึงภาคใต้ไม่ใช่โซนแบบคนใต้อยู่เยอะ
หนุ่มภาคใต้ก็ชอบใช่ไหมแจ๊กกะรีน
ชอบได้หมดถ้าสดชื่นเลย